ราม่าสืบเนื่องมาจากปลายปีที่ผ่านมานะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่
คุณเอกคุณเบสเนี่ยเขาเล่นเป็นโค้ชเอกคุณผู้ชมค่ะ
และก่อนหน้านี้เขาได้มีการโพสต์รูปคู่กับคุณปอยตีชดานะคะ
แล้วเพื่อนของเขาเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบทำนองลักษณะเหมือนกับว่าเหยียดเพศ
บางคนก็บอกว่าจัดยางจัดยางบางคนก็บอกว่ารู้อยู่คนนี้เด็ดจริง
บางคนถึงขั้นคอมเมนต์ว่าเหลืองซึ่งคำพูดลักษณะเหล่านี้มันเหมือนเป็นการเหยียดเพศอะค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่โพสต์นี้จะถูกลบทิ้งออกไปล่าสุดเจอตัวสาวปอยที่มาร่วมงานตรุษจีนเมื่อวานนี้
เจ้าตัวได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ทั้งหมดค่ะ
เข้าใจว่าน้องคงไม่ตั้งใจจริงน้องเบสนะคะเขายังเด็กมาก
แล้วก็น้องเป็นคนจิตใจดีนะจริงแล้ว
น้องพลาดไปแล้วแล้วก็น้องอาจจะไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบให้อภัย
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นน้องเขาเสียใจมากเพราะว่าน้องเขาเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็
แล้วปอยก็ประเมินสถานการณ์นี้แล้วปอยรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่มัน
สำหรับปอยเองปอยไม่รู้สึกอะไรนะในความผิดของเขาเนี่ยสำหรับปอยไม่มากนะ

อยได้คุยทางไลน์
ใช่ให้กำลังใจเลยค่ะไม่อยากให้ไม่อยากให้คนเข้าไปด่าน้อง
คือทางด้านคุณเบสเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการตอบโต้หรือว่าร่วมพูดคุยกับเพื่อนไปในลักษณะนั้นนะคะ
คุณเบสเองเขาก็บอกว่าใจเย็นอะไรแบบนี้
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมปีนี้เนี่ยมันเป็นปีสองพันยี่สิบแล้ว
เรื่องของการเหยียดเพศเนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบสแล้วก็คุณปอยกันต่อไปด้วย